ไปดูนะจับแล้วนะน้องสามีนะครับ
ที่ไปยิงพี่สะพ้ายเสียชีวิตแบบจ่อยิงแบบนี้เลยนะ
อย่าปากแจ๋วเขาหมดความอดทนแล้ว
เขาบอกพี่สะพ้ายด่าจังเลยนะครับด่าจังเลย
เนี่ยครับเดินมาเดินมาแล้วพี่สะพ้ายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ดูนะเดินมาถึงแล้วเดินมาถึงแล้วปืนปืนชักออกมาแล้ว
กำอยู่ในมือแล้ว ไม่ถามแล้วดอม จะไม่ถามอะไรหน่อยเหรอ
จ่อยิงเลยมันมันขาดผึงแล้ว
นี่แหละครับ เออพวกปากแจ๋วเนี่ยนะ
ระวังให้ดีวันหนึ่งเขาขาดผึงขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้
แล้วก็ที่สำคัญไอ้แบบนี้ก็ไม่ทำ
เพราะว่าถ้าคุณใช้สิ่งที่มันผิดกฎหมายแล้วคุณก็ติดคุก
คุยกันดี โอ้โหดูเลือดเป็นทางยาวเลย
นี่ครับจากกรณีที่นายธีรพงศ์สวัสดิ์ สวัสดิ์สรรวงนะครับ
ธีรพงศ์สวัสดิ์สันวง อายุสามสิบสองปี
ถือปืนไปเจาะยิงนางวิริยาจีรวัตรอายุห้าสิบหกปี
พี่สะพ้ายเสียชีวิตในร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านชำ
ริมถนนสายหนองปลือเก่าในพื้นที่บ้านหัวกุญแจ
หมู่หนึ่งตะบนหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา

ตำรวจไปจับได้ ไปจับได้ที่ไหนไปดูหน่อย

ตำรวจตำรวจเฉยเฉย ตำรวจเฉย อะไรอะไรพี่
ปืนอยู่ไหน ปืน ปืน ปืนอยู่ไหน ใส่ ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน ไฟไฟหลังไฟหลังลุก ไฟหลังลุกลุกลุกลุกลุกลุก นอนนอน
ไปซ่อนตัวอยู่ในกอไผ่เหรอ เปล่าไปหลับ
หลับ ไปหลับก็ขับรถบรรทุกไงอาจจะขับมาแล้วอดนอน
หลับอยู่ตรงนี้ตำรวจก็ไปจับสิครับก็เป็นช่วงที่ตำรวจสพบ้านบึง
นำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มนายธีรพงศ์
หลังจากมีชาวบ้านบริเวณสำนักปฏิบัติธรรมฉันทวารีในตะบลหนองรี
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีแจ้งเบาะแสบอก
เจอคนร้ายไปนอนอยู่ดูสภาพหมดเรี่ยวหมดแรง
รีบมาจับเลยนะรีบมาจับเลยอยู่ในกอไผ่เนี่ย

นายธีรพงศ์ในสารภาพว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นพี่สะพ้ายเขา
ผู้ตายมักจะด่าจะดุเป็นประจำเลยแล้วบันดาลโทษะ
นะฮะก็เลยขับรถบรรทุกพ่วงมา

จากนั้นก็ขับรถพ่วงหนีไปกบดานที่
คือเขาโดนด่าอะไรพี่เบิร์ตทำไมโมโหจังเลย คือ
คือด่าพี่เข้าใจว่าด่าเรื่องอื่นด้วย
แล้วมันมีเรื่องที่ขาดผึงก็คือตัวเขาเนี่ยผู้ก่อเหตุติดโควิดดอม
ติดโควิดแล้วปรากฏว่ามีลุงแถวบ้านเสียชีวิต
เขาก็เอามาพูดพี่สะพ้ายก็ประมาณว่า นี่แหละเป็นสาเหตุทำเขาตาย

อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้ว
พนักงานสอบสวนสพบ้านบึงจึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ

บางทีปากนะครับมันก็เป็นอาวุธที่ไปเชื่อดเฉือนจิตใจคนอื่นเขา
อันนี้เตือนด้วยและไอ้ฝั่งที่จะใช้อาวุธไปทำร้ายเขาอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้คุณติดคุกแน่นอน
พี่ไม่มีไข้แต่ว่า มันเพลีย มีตาแดงใช่ไหม ที่ตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตาแดงนี่ตื่นเช้าอันนี้ไม่เป็นไร

เราตรวจเออเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวตรวจ